คุณผู้ชมถึงแม้จะมีเรื่องของพรกรฉุกเฉิน
มีเรื่องของการประกาศเคอร์ฟิลล์ห้ามออกจากบ้านหลังสี่ทุ่มถึงตีสี่

โดยเฉพาะกลุ่มแบบเยาวชนเด็กแว้น
ก็จะออกไปซิ่งกันฝ่าฝืนหลังสี่ทุ่มกลับไป
ก็โดนจับกันไปทั้งโดนจับโดนเตือนกันไป
ส่วนเมื่อวานนี้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
เพิ่มขึ้นมาเพียงสี่สิบเก้าราย

อยากให้มันเป็นศูนย์ไปเลยช่วยกันต่อนะคะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคนะฮะ
ประจำเมื่อวานนี้นะฮะสิบเอ็ดเมษายน

เมื่อวานมีผู้ป่วยรายใหม่ขึ้นมาสี่สิบห้าราย
แบ่งเป็นกลุ่มที่มีประวัติไปสัมผัส

ไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาด
มีผู้ป่วยรายใหม่เก้ารายเดินทางกลับจากต่างประเทศสามราย
เป็นต่างชาติหนึ่งรายเป็นคนไทยสองรายแล้วก็ไปในแหล่งชุมชนสามราย
อาชีพเสี่ยงหนึ่งรายบุคลากรการแพทย์ก็เพิ่มมาสองราย
กลุ่มที่อยู่ระหว่างการสอบส่วนโรคหาแหล่งที่มาของเชื้ออีกสี่รายด้วยกัน
แล้วก็กลุ่มที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
และอยู่ระหว่างการไปกักตัวในสถานที่ของรัฐเก้าราย
กลุ่มที่เดินทางกลับมาจากอินโดนีเซียแปดรายแล้วก็สหรัฐหนึ่งราย
ขณะเดียวกันนะฮะก็มีผู้ป่วยที่หายดีเพิ่มเติม
เมื่อวานหายดีเยอะนะหนึ่งร้อยยี่สิบสองรายแล้วก็เสียชีวิตเพิ่มก็มีสองรายนะครับ
โดยผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะเอารายแรกของเมื่อวานแต่เป็นลำดับที่สามสิบสี่ของประเทศไทยเนี่ยนะคะ
เป็นผู้ชายไทยค่ะอายุสี่สิบหกปีอาชีพก็คือทำงานในโรงรับจำนำ
แต่ว่าคนนี้มีประวัติเกี่ยวกับโรคส่วนตัวนะคะก็คือโรคอ้วนแล้วก็มีประวัติเกี่ยวกับ
คือประวัติส่วนตัวของเขาก็คืออาศัยอยู่กับพ่อ ขออภัยนะคะอยู่กับแม่แล้วก็น้องสาว
ตอนแรกผู้ป่วยอาการก็คือไข้สูง สามสิบเก้า องศาไอด้วย
รักษาตัววันแรกเข้าวันที่หนึ่งเมษายนรักษาอยู่เก้าวันเท่านั้นเองนะคะ
อาการหนักขึ้นแล้วก็เสียชีวิตในวันที่เก้าเมษายนค่ะ
ส่วนผู้เสียชีวิต รายที่สามสิบห้าเป็นผู้ชายเช่นเดียวกันนะคะชายไทยค่ะ
อายุ หกสิบห้า ปี อาชีพพนักงานทำความสะอาดในกรุงเทพมหานคร
ป่วย สิบเอ็ด มีนาคมตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วนะคะ
อาการตอนแรกคือไอเจ็บคอมีน้ำมูกอ่อนเพลีย
จากนั้นค่ะวันที่สิบเก้ามีนาคมเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดพยาว
แล้ววันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลในจังหวัดพะเยาค่ะ
มีนาคมอาการหนักขึ้นเรื่อยที่บอกว่าหนักขึ้น
จากไอจากเจ็บคอจากมีน้ำมูกก็เริ่มมีอาการหอบ
แพทย์ได้ใส่ท่อช่วยหายใจจากนั้นไม่รู้สึกตัวอีกเลยค่ะ
มาเสียชีวิตในวันที่สิบเมษายนค่ะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมนะคะมาดูภาพรวมของผู้ป่วยสะสมกันหน่อยนะคะ
ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ สองพันห้าร้อยสิบแปด ราย กลับบ้านได้แล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ราย
แล้วก็ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด ราย
และเสียชีวิตสะสม สามสิบห้า ศพนะคะ
ส่วนตัวเลขผู้ฝ่าฝืนการประกาศเคอร์ฟิวห้ามออกจากเคหสถานสี่ทุ่มถึงตีสี่
อย่างที่บอกไปเรายังพบผู้ที่ฝ่าฝืนออกนอกเคหสถานโดยไม่จำเป็นอยู่
จำนวนเยอะทีเดียวค่ะ หนึ่งพันหกสิบห้า คนสะสมลงมา
คือลดจากเมื่อวานนี้เนี่ยแปดสิบเจ็ดคน การชุมนุมมั่วสุมอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าคน
เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ สิบสี่ คนขอนะคะขอความร่วมมือนะคะ ให้งดออกจากบ้านในช่วง เคอร์ฟิวอืม
แล้วก็มีการให้ความร่วมมือเพิ่มมากขึ้นพอประมาณเขา
เขาเอาจริงจังนะโดนจับโดนปรับนี่เยอะเหมือนกันนะ
ทีนี้รวมผู้กระทำผิดสะสมตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สิบเอ็ด เมษายน
ได้ดำเนินคดีผู้ออกนอกเคหสถานโดยไม่จำเป็นเนี่ยนะคะ ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ คน ตักเตือนไป หนึ่งพันห้าร้อยสิบ คน
กรณีชุมนุมมั่วสุมดำเนินคดีไปทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คน ตักเตือนไป หนึ่งร้อยสาม คนนะคะ
ได้โพสต์คลิปเป็นคลิปของท่านนายกฐานะที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
หรือว่าสวบคเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้มีการบอกล่วงหน้านะจู่ก็เดินทางไปเลย
ไปตรวจเยี่ยมด่านเคอร์ฟิลล์ในกรุงเทพนะฮะเป็นการเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ทั้งประชาชนเซอร์ไพรส์ทั้งตำรวจทหารเซอร์ไพรส์หมดเลย
จู่ท่านนายกก็มา อ่ามาเลยครับกลางดึกแบบนี้นะฮะในคลิปเนี่ยท่านนายกนะได้มีการสอบถาม นายกมา
รถที่ผ่านมาเยอะไหม ฝ่าฝืนกันเยอะไหมเคอร์ฟิลล์เนี่ยก็ถามกำลังเจ้าหน้าที่ด้วย
แล้วก็คนที่ฝ่าฝืนด้วยเป็นยังไงบ้างนะฮะซึ่งตำรวจเองก็รายงานไปเป็นภาพรวมของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะฮะ
ก็มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานทั้งคืนครับประมาณหนึ่งพันแปดร้อยนายแล้วก็จับกลุ่มเมื่อคืนนี้นะจับกลุ่มด่านเนี้ย
คนที่ฝ่าฝืนเนี่ยหนึ่งร้อยคนนะก็มียอดฝ่าฝืนแต่ว่ามันก็ลดลงมาพอสมควรนะครับ

ใช่ก็ยังไม่ขยาย หนึ่งสัปดาห์
สัปดาห์ก็ยังไม่ขยายแล้วก็ยังมีคนทำผิดอยู่เนี่ยนะคะ